ดูความคืบหน้ากรณีที่พบศพโครงกระดูกเด็กผู้หญิงวัย สิบสี่ ปี
ที่ป่าละเมาะเปลี่ยวในจังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ จับคนร้ายได้แล้วก็คือ
แฟนนุ่มของน้องนี่แหละคนร้ายก็ยอมรับสารภาพนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าโกรธเพราะว่าผู้หญิง

ตำรวจนำตัวนายวิศนุบุญคงหรือว่ากายวัยยี่สิบห้าปี
ผู้ต้องหาฆ่าน้องการเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีแล้วเผาอำพรางศพ
ไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ค้นหาของกลางค่ะ
ของกลางที่ว่าคือโทรศัพท์มือถือของน้องการ
นะคะก็อยู่ใกล้กับจุดที่พบโครงกระดูกนั่นแหละค่ะ
หานานกว่าสองชั่วโมงก็หาไม่เจอ
เป็นคนลงมือก่อเหตุจริงจริงมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
นัดแนะกันกับน้องการแฟนสาว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับน้องการช่วงกลางคืน
นายงนะคะแล้วก็พากันไปเที่ยว
ในตัวเมืองตรังกัน จากนั้นประมาณสักเที่ยงคืนค่ะ
ทะเลาะกันสองคนเพราะไปรู้มาว่าน้องการอะ
ไปคบหากับผู้ชายอีกคนก็เลยโมโหบีบคอน้องการจนเสียชีวิต
จากนั้นก็ลากศพไปทิ้งไว้ในป่าละเมาะที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะคะ
ก่อนที่จะนำน้ำมันไปราดแล้วจุดไฟเผาค่ะ
แต่ก็ไม่รอดถูกตำรวจตามจับตัวมาได้นี่แหละค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวไปพูดคุยกับยายของน้องการนะคะ
นางสมจิตศรีแก้ววัยหกสิบห้าปี
ยายบอกว่าเมื่อคืนก่อนฝันเห็นหลาน
ฝันว่าน้องการมาหาแล้วมาในสภาพเศร้าโศกเสียใจมาก
บอกว่าไม่ได้ตายตรงจุดที่เผาศพแต่นอนตายภายในบ้าน
แล้วตอนถูกตีเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวที่ลงมือ
ขอให้ยายช่วยนิมนต์พระมาหน่อยมาเอาดวงวิญญาณของหลานกลับ
น้องการยังบอกด้วยนะคะว่าอยากกินผัดผักบุ้งผัดลูกชิ้นแล้วก็น้ำส้ม
สั่งเสียบอกพ่อแก่แม่แก่ว่าน้องการผิดไปแล้วค่ะ
ถามยายว่ายายจับคนร้ายได้แล้วคนร้ายก็ยอมรับสารภาพแล้ว
ยายอโหสิกรรมไหมยายตอบสั้นคำเดียวเลยว่าไม่
ยายอยากให้ผู้ต้องหาถูกลงโทษขั้นสูงสุด
ชดใช้ในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปกับหลานสาวของยาย
ยายยังเชื่อนะคะว่าการเสียชีวิตของหลานสาวไม่น่าจะมีนายกายคนเดียวที่ก่อเหตุ
เชื่อว่าทางบ้านของผู้ต้องหาต้องมีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตครั้งนี้ด้วย
ยายบอกว่ายายจะไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ยายอยากไปเห็นหน้าผู้ชายคนนี้
อยากจะถามเขาว่าทำไมถึงทำกับหลานสาวยายแบบนี้
เบื้องต้นตำรวจยังต้องสอบปากคำนายกายเพิ่มเติมอย่างละเอียดก่อน
แล้วก็เตรียมดำเนินคดีส่งฟ้องศาลในวันนี้นะคะ
โชคดีมีสร้อยที่ตกอยู่เป็นหลักฐานสำคัญนะก็ตามตัวได้นะฮะ